เป็นอีกหนึ่งเรื่องก็เป็นเรื่องของคุณครูหนุ่มน้ำใจงามเหมือนกัน

แล้วก็เอาไปคืนจนไปหาเจ้าของเขาเจอนะ
ก็เป็นตัวอย่างดีให้กับลูกศิษย์ของเขาด้วยนะฮะ

ทางด้านของนายปรัชญาปรางชายภูมิเป็นคุณครูสอนวิชาดนตรีสากล
ของโรงเรียนปฐุมธานีนันทบุณีบำรุงนะฮะ

นำเงินสดเกือบแสนแล้วก็สมุดบัญชีธนาคารไปลงบันทึกประจำวัน
ติดตามเจ้าของเงินที่ทำหล่นเอาไว้นะครับ
คุณครูปัชญาเนี่ยบอกว่าช่วงเย็นของเมื่อวานเนี่ยขับรถ กลับออกมาจากการออกกำลังกาย
ใช้เส้นถนนปฐุมธานีสายในไปถึงวัดบางหลวง
ก็เห็นกระเป๋าหนังสีดำตกอยู่จากรถจักรยานยนต์ที่สวนกันไป
แต่คนขี่ไม่รู้ตัวเขาก็เลยจอดเก็บ
มาเปิดดูก็พบโอ้โหปึกเงินปึกใหญ่นับได้เกือบแสน
ก็มีการโพสต์ลงเฟซบุ๊กตามหาเจ้าของแล้วก็เอาไปมอบให้กับตำรวจนะครับ
ด้านตำรวจบอกว่าใครที่รู้ตัวว่าเป็นเจ้าของเงิน
รีบไปติดต่อรับคืนได้ที่โรงพักเมืองปฐุมธานี
แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดตามเส้นทาง
โดยที่ไม่รู้ตัวก็จะมีการประสานธนาคารตามชื่อบัญชี
ที่ปรากฏอยู่ในเอกสารตรงนี้ว่าเป็นเจ้าของเงินหรือเปล่า
ถ้าตรงกันก็ติดต่อให้ไปรับคืนกันต่อไป

จากโรงเรียนปฐุมธานีนันทบุรีบำรุงนะฮะ
เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กที่เขาสอนด้วย